เห็นภาพข่าวแล้วโอ้โห มันเกิดขึ้นได้ยังไง
น่าสยดสยองตกตะลึงครับ
ภาพที่รถบรรทุกสิบล้อบรรทุกดิน
น้ำหนักเกิน ตกลงไปในอุโมง
อุโมงเนี่ยเขาขุดไว้เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการไปลอยสายไฟฟ้า
เกิดที่บริเวณสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่ง
ทำการจราจรติดแงกเจ็ดแปดชั่วโมงไปไหนไม่ได้เดือดร้อนกันไปทั่ว
พอไปดูสาเหตุหนึ่งแผ่นปูนปิดฝาท่อชั่วคราวปิดไม่เรียบ
เป็นความช่วยของผู้รับเหมา
คนคุมงาน ทั้งในส่วนของเอกชนและคนของทางการที่รับผิดชอบ

น้ำหนักเกินฝาเหล็กปิดอุโมง ที่ทำไว้ไม่เรียบร้อยมันรับน้ำหนักไม่ไหว
เขาบอกบรรทุกตั้งสี่สิบตัน
บรรทุกน้ำหนักเกินได้เพราะไม่ต้องชั่งทำไมไม่ต้องชั่งก็เพราะเจ้าของรถบรรทุก
ส่งสวยให้ตำรวจ มีหลักฐานเป็นสมิกสติกเกอร์ รูปดาวดินสีเขียวอยู่หน้ารถ
แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือหลังเกิดเหตุ ตำรวจไปยุ่งเกี่ยวกับการ ลบล้างพยานหลักฐานด้วย
ออก ป้ายทะเบียนรถออก นี่เป็นประเด็นที่คนสนใจครับ
เราจะคุยเรื่องนี้กับเลขาธิการสถาบันเพื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
สวัสดีครับท่านพันตำรวจเอกวิรุธครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ท่านโพสต์ผมเห็นโพสต์เพจของท่านรถบรรทุกหนักถูกพังคาตา
ถนนพังคาตา ถ้าตำรวจผู้ใหญ่ไม่รับสวยมันเกิดขึ้นไม่ได้
เรื่องนี้มันมันโยงไปถึงการรับสวยของตำรวจมากน้อยแค่ไหนครับ
มันแน่นอนเหรอครับอาจารย์สุภาพครับครับนะครับคือทุกคนนะฮะ
รวมทั้งผู้ว่าคุณชัดชาติไม่ควรจะต้องมางงนะครับ
บางส่วนนะครับมันไม่ใช่เรื่องถนนซุด
อยู่กับรถดินพวกนี้สองปีนะนะฮะเป็นพื้นที่ที่มีบ่อดิน
ผมดูสภาพการบรรทุกเนี่ยดินเปียกดินอะไรอย่างนี้นะ
รถคันนี้เนี่ยหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบแปดถึงสี่สิบ ตัน นะฮะทั้งที่กฎหมายกำหนดให้บรรทุกได้ยี่สิบห้าตัน
ครับ นะครับแล้วฝาท่อเนี่ยถูกออกแบบในทางวิศวกรรมให้รับน้ำหนักได้ประมาณสามสิบห้าตัน อืม
เมื่อมันวิ่งมาเนี่ยความจริงการรถคันนี้มันนี่คันแรกนะ
รู้สึกว่าในวันเดียวหรือสองวันเนี่ยมันก็มีพังที่ยุบไปคาตาเลยเห็นไหมฮะ
วิ่งผ่านไปยุบเลย แล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันเกิดขึ้นได้กลางกรุงได้อย่างไร
รถหนักนะฮะถ้ามันไม่จ่ายสวยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
ตำรวจผู้ใหญ่นะฮะชั้นในพลต่างถ้าไม่รับสวย
รถบรรทุกพวกนี้ตามลำดับชั้นที่ท้องที่เก็บส่งสวยกันไปเนี่ย
มันเกิดไม่ได้ครับเรื่องนี้ไม่ต้องไปงงที่จะไปถามเรื่องของการก่อสร้าง
ก็ไม่รู้เรื่องแกก็พูดแล้วก็เกรงใจตำรวจด้วยฮะเรื่องนี้คนที่จะมาต่อ
ต่อศักดิ์นะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาคุณต่อศักดิ์
พบชนคุณทิติหรืออะไรไม่ทราบนะฮะ
ทำไมเราไม่เห็นคนพวกนี้ออกมาพูดจาเลย
ผมยืนยันเลยนะว่ารถคันนี้รถในกลุ่มนี้นะฮะ

แล้วก็จ่ายเป็นระบบด้วยถึงขนาดทำสติ๊กเกอร์สีเขียวเนี่ย
ตัวบีเนี่ยมาติดเป็นสัญลักษณ์ไม่ให้ใครจับครับ
ปกติเนี่ย เวลาเราได้ยินเรื่องรถบรรทุกเกินเนี่ย
เราได้ยินว่าด่านตำรวจทางหลวงจับ
เราไม่ค่อยได้ยินหรอกว่ารถในกรุงเทพเนี่ยมันโอ้โหมันสามารถ วิ่งบรรทุกเกินได้
ผ่าเข้ามากลางเมืองแล้วก็มีสติ๊กเกอร์
ในลักษณะแบบเดียวกับที่วิ่งอยู่บนทางหลวงเนี่ย
มันบุกเข้ามาถึงกรุงเทพได้นี่ก็ถือว่าโอ้โหนี่มัน มันอาการหนักแล้วนะท่านวิรุธ
อ๋อครับเรื่องนี้ถ้ามันไม่พังนะฮะอย่างนี้ก็ไม่มีใครมองว่าเป็นปัญหาอะไรนะฮะ
รถพวกนี้ดึกดึกเนี่ยวิ่งกันทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์สุภาพนะฮะ
โดยเฉพาะตามสายงานเนี่ยทุกสายงานเนี่ยนะครับที่มีรถบรรทุกวิ่งเนี่ยนะฮะ
ทำงานก่อสร้างอย่าว่าแต่รถบรรทุกเลยแม้ถ้าไม่มีรถบรรทุกเนี่ย
ต้องจ่ายให้ตำรวจหมดนะฮะนะฮะ
ฉะนั้นไอ้ไอ้แผ่นเหล็กปิดที่ปิดไว้ชั่วคราวกลางคืนดึงออกทำงานต่อตอนเช้าขึ้นรุ่งเช้า
เช้าหน่อยก็ปิดไว้เนี่ยมันยังไงมันก็เอาไม่อยู่
ไม่เกิดตรงนี้ก็ต้องไปเกิดที่ไหนอีก
เอาแน่นอนนะครับถ้าบรรทุกขนาดนี้ลองวิ่งแบบนี้แบบเดิมนะฮะ
มันมีกระบะปกติกระบะมันจะกระบะทึบแล้วขึ้นไปจะเป็นกระบะโปร่ง

แล้วก็บรรทุกดินแล้วก็ดินเปียกด้วย
คุณชาติชาติแกก็พูดมั่วไปเรื่อย

ฮะนะฮะระบบตำรวจที่ผู้ว่าก็คุมไม่ได้

แต่แกก็พยายามไปพูดเรื่องวิศวกรรมนู่นนี่
เพราะแกไม่ค่อยอยากไปมีปัญหากับตำรวจ

ถ้าใครบริหารราชการแล้วไม่อยากมีปัญหาตำรวจนะฮะ

ได้มีความพยายามทำลายหลักฐาน

พยายามจะขนเล็ดรถไปทิ้งเอง
นักข่าวตามเข้าไปก็ตามเข้าไปไม่ได้
แล้วท่ามกลางความเป็นไปเนี่ย
ตำรวจดูเหมือนจะรู้เห็นเป็นใจ
กับภาคเอกชนกับเจ้าของรถบรรทุกด้วย

ครับนะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยถ้าอยู่นะฮะปกติพนักงานไม่เกิดแบบนี้เนี่ย
ต้องมาปรากฏตัวนะฮะพนักงานสอบสวนต้องมารักษาสถานที่เกิดเหตุ
เก็บวัตถุพยานเพราะรถรวมทั้งดินพวกนี้
ก็เป็นวัตถุพยานอย่างหนึ่งนะฮะที่ต้องรักษาไว้

แต่นี่ก็ปล่อยให้มีการขับไปแล้วก็ไปเทดินทิ้งไปตักดินทิ้ง
ความจงใจนะครับเผลอมีการสั่งการจากผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป
แต่ว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเราอยู่นี่แหละครับ
ใครควรจะรับผิดชอบเรื่องน้ำหนักเกิน
กรมการขนส่งทางบกตำรวจหรือว่าด้วยกัน

เลยครับอาจารย์สุภาพ เพราะว่านะฮะกรมขนส่งเขาก็รับผิดชอบเรื่องสภาพรถนะ ครับ
เรื่องสภาพรถการตรวจสภาพสภาพรถเขาอาจจะออกมาตรวจเป็นครั้งคราวอะไรก็แล้ว
แต่แต่การบรรทุกเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของการใช้รถเป็นเรื่องของตำรวจเท่านั้น
กรทมก็ไม่มีปัญญาทำแล้วครับ
ผมเห็นรองผู้ว่าหรือผู้ว่ากรทมบอกเดี๋ยวเราจะต้องตั้งมีเครื่องตรวจสอบ
ไม่ต้องตรวจหรอกครับไม่ต้องชั่งอะไรหรอกครับมองก็เห็นฮะอาจารย์
รถหนักเนี่ยดูก็รู้ฟังก็รู้ฮะอาจารย์ นะฮะ
มันไม่ต้องไปชั่งพูดให้มั่วพูดให้งงเครื่องช่งเครื่องชั่ง
พอเราสงสัยเราดูปุ๊บเนี่ยเรารู้ฮะแล้วก็เอาไปชั่งจับ
เพราะว่าพวกนี้ไม่ได้บรรทุกแค่เกินไปยี่สิบหกตันนะฮะ
ไม่ใช่เกินไปยี่สิบห้าตันครึ่งครึ่งยี่สิบห้าจุดห้าไม่ใช่นะครับ
พวกนี้บรรทุกกันสี่สิบตันนะฮะเพราะถนนเนี่ยถ้ามันไม่มีท่อตรงนี้
ฝาท่อตรงนี้นะถนนมันก็ไม่พังให้เห็นหรอกครับ
ก็วิ่งไป ได้เรื่อยแต่ถนนมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อครับ
ก็สังเกตนะครับว่าถนนประเทศเราเนี่ยทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพ
มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อในขณะที่ประเทศเจริญเนี่ยไม่มีนะฮะรถจะไม่
รถหนักแบบนี้เราจะไม่เห็นเลยทำไมเขาคุมได้
ที่สำคัญคือสภาพถนนที่ถูกขุดขึ้นมา
แล้วไปลอยสายไฟลอยสายสื่อสาร
กลางวันทำงานกลางคืนเอาฝาเหล็กมาปิด
แล้วมีตั้งไม่รู้กี่จุด แล้วถ้าเรื่องนี้ยังไม่เกิดขึ้นวันนี้วันหน้ามันก็เกิดแล้วก็มันจะทำยังไงกันเนี่ยทีนี้ นายกต้องพูดครับต้องมีใครไปถามนายกว่าจะจัดการปัญหาตำรวจอย่างไร
นะฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแค่นี้มันก็สารพัดเรื่องนะครับ
ซึ่งสวยสติ๊กเกอร์เห็นไหมก็พูดกันเมื่อปีที่แล้วหรือห้าหกเดือนก่อนก็พูดกัน
ยิงกันตายนครปฐมก็สวยสติ๊กเกอร์นี่ก็ยังมีอะฮะ
มันก็ลิงหลอกเจ้าอยู่อย่างนี้แหละครับอาจารย์สุภาพตอนนี้ตั้งกรรมการ
ใช่ไหมได้ยินว่าผู้การนครบานห้าตั้งกรรมการสอบข้อได้จริง
ผลสรุปก็คือว่าไม่พบหลักฐานการกระทำความผิด
เสียเวลาเสียเวลาฮะนายกนะฮะคุณสุภาพต้องถามพบตร.
ทุกวันนี้แกไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ประชุมนู่นนี่แต่งตั้งตำรวจ
แต่ไอ้ปัญหาอย่างนี้แหละครับพบตร.
ปัญหาแบบนี้พบชนไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งแล้ว
เขามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่
ชั้นผู้น้อยในท้องที่ก็รับผิดชอบไปทำไมจะต้องไปโยงไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย

เพราะมันไม่เล็กหรอกครับนะฮะมันเกิดขึ้นเรื่อยเพียงแต่ว่าเคสนี้มันพังเข้าไปคาตา
แต่ที่มันไม่พังคาตามันบรรทุกหนักกันเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ
เพราะรถหนักเนี่ยมันเบรกไม่อยู่ มันรถหนักที่มันวิ่งเร็วๆนะฮะความเร็วบวกกันมันหนักมันเหมือนดินระเบิดเลยนะฮะอาจารย์

นะฮะแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุล้มตายถนนก็ซุดเดี๋ยวว่าจะสูญเสียงบประมาณเลยนะฮะ นะฮะ
ความไม่ปลอดภัยดินก็ตกหล่นถ้าเขาบรรทุกต่ำนะฮะดินมันจะไม่ตกตามถนนหนทาง นะต้อง ถามครับ ในทางคด
ในทางคดีคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไงครับ
ก็จบแบบคงไม่มีอะไรหรอกครับคง จบแบบบ้านกำนันนกอะฮะ ท่าน สุภาพ อืม อืมเออฮะ
ทางหลวงหายไปไหนเลยไปเปิดหัวประมูล
คือถ้าอำนาจสอบสวนอยู่กับตำรวจแบบนี้นะผูกขาดอยู่ตรงนี้นะ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับอาจารย์ปัญหามันจะรับการแก้ไข
ครับ เอาละเราจะตามกันต่อว่าสุดท้ายขึ้นมา
เรื่องนี้จะเป็นบทเรียนนำไปสู่อะไร
แต่ว่าน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่าสยดสยองมาก
มันบุกเข้ามาถึงกลางกรุงเลยขอบคุณมากครับ
ต้องตามนะฮะต้องตามครับครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เอาละ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ครับสวัสดี
เพราะว่าถ้าตราบใดที่มีการก่อสร้างอะไรกันอยู่อย่างนี้
แล้วมีฝาเหล็กไปปิดแล้วน้ำหนักเกินแบบนี้
มันมีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ